ผู้ชายคนนี้นะครับถูกคู่กรณีคือเป็นพ่อลูกรวมกันสามคน
เขาขายพวงมาลัยอยู่ที่นนทบุรี บุกไปฟันถึงในห้องเช่าเลย
โอ้โหเลือดเต็มเลยครับอาการสาหัสสาเหตุมาจากเรื่องหึงหวงครับ
เอาใครหึงใครยังไง อาสากู้ภัยป่อเต็กตึงนะครับ
เข้าประถมพยาบาลนายอมรินทร์รุ่งเริกวิวัฒน์นะครับหรือว่าคุณใหม่อายุสี่สิบเก้าปี
โอ้โหดูเลือดสิ หลังจากถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บครับ
มีแผลถูกฟันที่ศีรษะแขนซ้ายแล้วก็ตามร่างกายหลายแห่งเลย
ในห้องเช่าซอยเรวดีสิบตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีครับ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าคุณหมอได้เย็บแผลกว่าห้าสิบเข็มน่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาครับนางสาวธนารัตน์สังรัตน์นะครับ
ของคนเจ็บเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มพ่อลูกรวมสามคน
ขายพวงมาลัยอยู่ที่แยกแครายขี่รถจักรยานยนต์มาหาพี่ชายที่ห้อง
แล้วก็เรียกพี่ชายให้ออกไปคุยไม่นานนักคนก่อเหตุคือลูกชายคนโตในกลุ่มนะ
ถีบพี่ชายหงายหลังเลยครับล้มเข้ามาในห้อง
จากนั้นทั้งสามคนก็ตามโถมเข้าไปกระหน่ำฟันพี่ชายจนเลือดท่วมตัว
มีการตะโกนขู่ด้วยว่าอย่ามายุ่งกับลูกกูอืม
เธอร้องตะโกนให้คนช่วยครับผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีกันไปปากซอย
ส่วนสาเหตุน่าจะมาจากความหึงหวงเพราะว่าอดีตแฟนของพี่ชายมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
นะฮะเลิกกันไปประมาณเดือนหนึ่งแล้ว จากนั้นอดีตแฟนก็ไปอยู่กินกับผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นเพื่อนที่ขายพวงมาลัยด้วยกันนั่นแหละนะก็เลยทะเลาะกัน
พอตรวจสอบย้อนหลังไปช่วงห้าโมงเย็นคุณผู้ชมของวันที่ห้าเมษายนเมื่อวานฮะ
นะครับ กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกเหตุการณ์อ๋อเหตุการณ์นี้นี่แหละฮะ
คนขายพวงมาลัยที่แยกแครายถูกผู้ชายคนหนึ่งเอาเหล็กฟาดน่ะจอดมอเตอร์ไซค์ฟาด
จอดมอเตอร์ไซค์ฝั่งนู้นวิ่งข้ามถนนมาเกาะกลางแล้วก็เหล็กฟาดไป
นะครับซึ่งผู้ก่อเหตุคือในใหม่คนที่เจ็บวันนี้นะที่เพิ่งอ่านเมื่อกี้
คนที่ถูกคนร้ายนะครับ ทำในครั้งนั้น ขณะที่ทีมข่าวลงพื้นที่ใกล้บ้านเกิดเหตุนะครับ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงสี่ทุ่มยี่สิบห้าเมษายน เห็นรถจักรยานยนต์สองคัน
ของผู้ก่อเหตุที่ขี่เข้ามาในซอยนี้ครับปืดไปแล้วเห็นไหม แล้วก็ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที
รถจักรยายนต์ของผู้ก่อเหตุก็ขี่ออกไปใช้เวลาก่อเหตุประมาณสิบหกนาทีด้วยกันเนี่ยครับ
ออกมาแล้ว สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุขณะนี้ตำรวจรู้ตัวหมดแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการประสานเข้ามอบตัวครับ